ทหารและอศซึ่งเป็นผู้ต้องหาไปไล่ยิงพ่อค้าปลาจนเสียชีวิตคารถที่สงขลาเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
ก็อ้างบอกว่าไม่มีเรื่องโกรธแค้นใดๆกัน เพียงแต่ว่ามีการเรียกตรวจปัสสาวะ แล้วหลบหนีเลยยิงใส่ด้วยลูกซอง จนทำให้อีกฝ่ายเสียชีวิตคาที่นะคะ

ไม่ต้องปิดหน้าปิดหน้าทำไร ทำก็ไม่ ถ้าตั้งใจ
ไม่ต้องปิดหน้าเลย ปิดหน้าใส่ ปิดหน้าใส่ข้างคอข้างคอข้างคอข้างคอ ไปไปไม่เอาแล้วครับปล่อยครับไม่เอาครับ
วินาทีญาติของนายดือโรเมสุรงอายุสามสิบสามปี
หรือบังเมพ่อค้าหัวปลาที่ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวานนี้
ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ตะโกนต่อว่าอาสาสมัครรักษาดินแดนสองนาย

เนื่องจากทั้งคู่มีภาพปรากฏอยู่ในคลิปกล้องหน้ารถของบังแม
และเห็นว่าจ่าแรมเป็นคนถือปืนลูกซองเดินมาที่รถผู้ตาย
เช่นเดียวกับจ่าสิบเอกทรงวุฒิบุญรัฐอายุ สามสิบสาม ปี
สังกัดมณฑนทหารบกที่ สี่สิบสอง หาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ที่เข้ามอบตัวกับตำรวจก่อนหน้านี้
หลังพบว่าเจ้าตัวปรากฏอยู่ในกล้องหน้ารถเช่นกัน
เบื้องต้นปฏิเสธไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว
แค่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาและแวะดูเท่านั้น
เบื้องต้นก่อนเกิดเหตุอศทั้งสองคนไปถามหาชายชื่อนัท
โดยจ่าแรมอ้างว่าในนัทขโมยอุปกรณ์หาปลาไป
ผู้เป็นพ่อบอกลูกชายเดินทางไปต่างจังหวัด
ทำให้อีกฝ่ายโมโหเดินออกไปขึ้นรถที่ถนน
ก่อนที่รถของผู้ตายจะขับผ่านไป
จึงถูกไล่ตามและถูกยิงตาย
ทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
แต่ต้องมารับเคราะห์แทนเพียงแค่อารมณ์
กรธจากเรื่องอื่น
โกรธจากเรื่องอื่นต้องมารับเค้าแทนเพียงแค่อารมณ์โกรธจากเรื่องอื่น
โกรธจากเรื่องอื่นต้องมารับเค้าแทนเพียงแค่อารมณ์โกรธจากเรื่องอื่น

ถึงผมมาใหม่เลยโม่

โกรธจากเรื่องอื่นต้องมารับเค้าแทนเพียงแค่อารมณ์โกรธจากเรื่องอื่น

ก็ตายกันเขาว่า นั่นเลย ก็แล้วมึงก็
ก็ได้กันก็ว่าถึงผมว่ามัน
ก็ไม่เร่งเร่งเร่งเลย
ตำรวจแจ้งทั้งสามคนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ปลอมเอกสารราชการเนื่องจากเครื่องหมายทะเบียนปืนถูกขูดลบ